สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงตอนเที่ยงวันนี้แล้วนะคะ
เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้กันที่เรื่องราวของคู่รักคู่หวาน
ในวงการบันเทิงนะคะอย่างสาวเต้ยจรินพร

จะผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดของสาวเต้ยมาได้สดร้อนนะคะ
งานนี้รสชาติไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ที่แน่ความหวานทำเอาเบาหวานขึ้นตากันเลยทีเดียวค่ะ
เบาหวานขึ้นตาจริงด้วยนะคะ
เพิ่งจะฉลองครบรอบวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
งานนี้นักแสดงสาวหน้าหมวยเต้ยจรินพรก็ยิ้มจนแก้มปริค่ะ
โดยนักแสดงสาวเผยว่าประทับใจแล้วก็ปลื้มแบบสุด
เพราะนอกจากหวานใจจะโชว์ฝีมือทำเค้กให้แล้ว
ยังมีน้องที่เข้าร่วมแคมป์เยาวชน
มาช่วยกันเซอร์ไพรส์ร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้ด้วย

ก็ยังมีของขวัญแทนใจมอบให้อีกหนึ่งชิ้น
ซึ่งสาวเต้ยก็เผยว่าถูกใจมาก
เพราะว่าไปเลือกได้ด้วยตัวเองเลย
ถือว่าเป็นวันเกิดที่เจ้าตัวแฮปปี้แบบสุดเลยล่ะค่ะ
วันเกิดปีนี้ไม่ได้ไม่ได้ ปาร์ตี้อะไรพิเศษค่ะ แต่ว่ามีน้องๆค่ะจากจาก แคมป์ที่เต้ยทำกับอเล็กค่ะก็เขาก็รวมกลุ่มกันแล้วก็ไปทำ

ให้ค่ะน่ารักมาก มีมีค่ะมี มีร่วมขบวนการกับน้องๆไหมคะ

ค่ะ อย่างตัวเราเองมีให้ตัวเองหรือยังคะเต้ย ไม่มีเลยค่ะ ของของอเล็กล่ะมีให้ไหม อเล็กก็มีให้เหมือนกันค่ะ เล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารัก
แบบว่าให้ปกติเลย เออพาไปเลือกเลยค่ะ

อวยพรเป็นพิเศษก็ไม่นะคะ

เบาหวานขึ้นตาจริงด้วยยังไงก็สุขสรรค์วันเกิดสาวเต้ยย้อนหลังกันด้วยนะคะ